ซึ่งเป็นบ้านพักของท่านนายกตอนนี้เหมือนกับว่าจะเริ่มเคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะฮะ
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธบุญชูมรายงานสดเข้ามาเชิญเลยครับ
พาคุณผู้ชมกลับมาดูบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ได้มารวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับณตอนนี้นะครับได้มีการ
เคลื่อนขบวนเพื่อที่จะไปบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มมวลชนนะครับได้เข้ามารวมตัวกันอยู่ตรงบริเวณ
วงเวียนของอนุสาวรีชัยสมรภูมิเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ
ก่อนที่แกนนำที่อยู่บนรถขยายเสียงนะครับจะได้มีการประกาศให้กลุ่มมวลชน
ค่อยเคลื่อนขบวนไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
โดยหลังจากที่ได้มีการเข้ามารวมตัวกันณบริเวณนี้ตั้งแต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกานะครับ
ซึ่งกลุ่มมวลชนที่ได้มีการเคลื่อนขบวนออกไปนะครับบริเวณด้านหน้าของขบวนครับ
จะมีทางด้านของกาดอาสานะครับที่จะเป็นแนวหน้าในการเดินนำขบวน
แล้วก็ต่อด้วยรถขยายเสียงของแกนนำนะครับที่จะมีแกนนำคอยบอกเส้นทางตลอดเวลานะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ากลุ่มมวลชนบริเวณด้านล่างนะครับ
ได้มีการเดินเท้าเคลื่อนขบวนจากบริเวณด้านในของวงเวียนอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เดินไปยังถนนราชวิถีนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ
อ่า เท่าที่ผมรายงานสดอยู่นี้ผมยังไม่เห็นหัวขบวนนะครับว่า
เดินไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่เราเห็นได้นะตอนนี้นะครับ
กลุ่มมวลชนค่อยค่อยเดินไปอย่างช้าช้านะครับแล้วก็ยังคงมีมวลชนบางส่วนนะครับ
ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตรงบริเวณวงเวียนอนุสาวรีชัยสมรภูมิแห่งนี้นะครับ
ซึ่งตามคำที่แกนนำได้มีการประกาศผ่านรถขยายเสียงนะครับ
ว่าวันนี้จะได้มีการเดินไปที่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ที่ได้มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งบริเวณด้านล่างนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามวลชนนะครับจะมีการถือทงสีแดงนะครับ
ซึ่งเป็นทงสัญลักษณ์ใหม่นะครับซึ่งเป็น ทงนะครับ
ซึ่งเป็นชื่อการรวมกลุ่มของมวลชนในวันนี้ที่ได้มารวมตัวที่จะเดินไป
บ้านพักของพลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งณเวลานี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ภาพด้านล่างเมื่อสักครู่นะครับ
เป็นท้ายขบวนของมวลชนแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้เดี๋ยวผมจะ
เดินขบวนไปพร้อมกับกลุ่มมวลชนนะครับเพื่อรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอดเวลานะครับ
ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
อนุสาวรีชัยสมรภูมิครับครับอะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
ตอนนี้กลุ่มมวลชนที่ใช้ชื่อใหม่ว่ารีเดมนั้นเริ่มเคลื่อนขบวนออกมาจาก
อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วย้ำอีกครั้งถ้าใครไม่จำเป็นอย่าเพิ่งผ่านไปนะฮะ
เส้นทางอนุสวรีชัยแยกดินแดงแล้วก็ต่อเนื่องไปที่บริเวณหน้ากองพันทหารราบที่หนึ่งนะครับ
อืมสามหัวของหัวขบวนตอนนี้นะคะเหมือนมุ่งหน้าไปทางสามเหลี่ยมดินแดง
ใช่ครับ นะคะมีความคืบหน้าอย่างไรคงจะได้ติดตามบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ